ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

ที่สี่นะครับมูลค่า สี่หมื่นบาทนะครับ
คุณนิกร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ทครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่
ก็เป็นเพลงของคุณก๊อตนะครับ

ชื่อว่าเพลงต้องมีสักวัน

ก็เข้ากับชีวิตของคุณนิกนะครับ
เป็นเพลงที่ทำให้คุณก๊อตนะครับได้รับรางวัล

ร้องลูกทุ่งชายยอดนิยมนะครับ

สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
ก็แต่งโดยครูสลาคุณวุฒินะครับ
ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณนิก

ดังมาก เขาเรียกว่า
เป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายท่านทีเดียว

มูลค่าหกหมื่นบาทแล้ว
ค่ะ ตัวช่วยเป็นไงคะ

ไม่แน่นะว้าว
คุณนิกอาจจะเป็นคนที่สองนะที่ทำร้านแตกในรายการของเรา

อ ค่ะ

อินโทรเพลงที่ห้านะครับ

เลยนะคะแล้วคุณแม่นิ่งเลยนะคะ

รุ่นใหม่เป็นลูกทุ่งเลือดใหม่ ใช่ครับ

แนวนี้มีเสียงคล้ายเหมือนเสียงขลุยเสียง
อะไรแบบ นี้ช่วงหลังๆนี่ น่าจะ เป็นทางใต้ใต้บุรีรัมย์มาหน่อยหนึ่ง อ๋อ แม่แค่เสียงโหวตนี่ก็เป็น เอกลักษณ์อยู่แล้วเป่า เป่ามาเนี่ยนะคะ ใช่ คือสมัย ก่อนเนี่ย เพลงลูกทุ่งเนี่ยถ้าส่วนใหญ่พอขึ้น intro มาถ้าเป็นยุคเก่าๆจะเป็นเสียง
แคนมั่งเป็นเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นยุคนั้นก็คือเป็นทางอีสานแน่นอน แต่ยุคหลังเนี่ย แต่ว่าอันนี้
จะมีมีเสียงแบบนี้ เสียงแบบนี้เยอะ
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช่ใช่ใช่

ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมั่นใจเหรอ?

ถ้าไม่มั่นใจแล้วไม่ใช้อาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้ตัวช่วย

นะคะเพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วรีบตอบเลยค่ะ

สำหรับเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลง มาครับ

สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้แล้วบ่
รักกันเท่าที่อยากรัก เท่าที่เธอรักได้ก็
บ่เคยขอ ว่าอ้ายต้องเป็นคนสำคัญ
อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ชีวิตยังเป็นของเธอ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป
หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ
ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบาก
เต็มใจให้เธอหูไว้เด้อ
เธอเป็นจังใดอ้ายก็ยินดี
ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่ต้นนะฮะก็ยัง
ร้องได้เกือบจะทุกเพลงเลยนะเปิดเพลงอะไรมาได้หมด

เจอร้องผิดได้คำหนึ่งก็สบายแล้วเนี่ย

อย่าเพิ่งสั่นไม่แน่ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดไปเองก็ได้ รู้จักไหมมโนจิต ใช่ คิดไปเอง
คุณป่าร้องเพลงเหรอคะ ครับครับ บอกว่าคิดเองแล้วก็มีเพลงทำอะไร

อย่าไปคิดไปเองนะฮะไม่แน่นะฮะ

ถ้าผ่านได้หกหมื่นนะครับ
ถ้าเกิดร้องผิดพลาดอะไรจริง
ยังไม่กลับมือเปล่าเดี๋ยวจะบอกให้ได้เท่าไหร่

สำหรับเพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณนิกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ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
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณนิกร้อง

สวัสดีครับผมนุ้ยเชิญยิ้มนะครับ
นี่บอกไว้ก่อนเลยครับคุณผู้ชมนะครับ

แล้วก็บอกป๋าหนุ่มสันติสุขเลยนะครับ
แล้วก็น้องเป็กกี้ศรีธัญญาเลยนะครับ
ว่าเตรียมเงินล้านเอาไว้ให้ผมได้เลย

อย่ารอช้านะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ
มาร่วมเล่นสนุกกับพวกเราได้นะครับ